คุณผู้ชมคะเหตุการณ์เมื่อวานนี้ฉันจำได้คุณคิงเล่าไปเรื่องที่
มีวัยรุ่นเป็น หนุ่มสาวเขาเป็นแฟนกันนั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์มาครับ
แล้วจังหวะคือนี่มาเลยคนก่อเหตุมาแล้วนะสองคนมาแล้ว
ง้างมาอย่างนี้ง้างมาอย่างนี้เสร็จปุ๊บปุ้ง
ปุ้งเข้าไปสองคนนั้นปรากฏไฟลุกเลยครับ
ไฟลุกเสร็จผู้ชายเนี่ยเจ็บสาหัสเลยนะคะ ทุกคนยังงง
แล้วก็ยังไม่รู้ว่าเขาทำทำไมเป็นคู่อริกันหรือเปล่าหรืออย่างไร
แล้วตามตัวได้ไหมล่าสุดมีความคืบหน้านะคะ
คนเจ็บเนี่ยคือนายธนกรคือคนขี่มอเตอร์ไซค์ฝ่ายชาย
นางสาววรการคือคนซ้อนอีกคนหนึ่งที่เจ็บเพราะถูกไฟเผาไหม้
กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้ตำรวจก็เลยลุยเอาจากกล้องวงจรปิดนี่แหละค่ะ
แล้วไปตามจับตัวกลุ่มวัยรุ่นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปากซอยโพธิสารนะคะ
ที่ตำบลนาเกลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีตำรวจภูธรเมืองพัทยา
สืบสวนจนกระทั่งไปรู้ว่ามีกลุ่มเยาวชนต้องสงสัยแปดคนค่ะ
ชายหกหญิงหนึ่งอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบแปด ปี
ก่อนขวัญจะอ่านต่อไปคุณผู้ชมเชื่อไหมว่า

เขาบอกว่าสองในแปดยอมรับเลยเป็นคนปลาระเบิดขวดจริง
มีของกลางมีเสื้อผ้าที่เขาสวมใส่วันเกิดเหตุด้วย
นายดีอายุสิบเจ็ดปีเท่านั้นเป็นชาวกัมพูชา
เป็นมือปลาระเบิดนั่นแหละค่ะที่ไปโดนเนี่ยผู้บาดเจ็บ
แล้วอีกคนคนขี่รถคือนายมิวอายุสิบแปดปีไม่ได้ต่างกันเยอะ
เขาทั้งคู่ยอมรับว่าทำจริงและปาผิดตัวค่ะ
ปลาผิดตัว ค่ะคุณคิง
เขาอ้างแบบนี้นะตามคำกล่าวอ้างเขาก่อนเกิดเหตุ
ถูกวัยรุ่นคู่อริขี่มอเตอร์ไซค์ใช้อาวุธปืนมาข่มขู่เขาแถวถนนสุขุมวิท
ตรงบริเวณทางลงอุโมงพัทยากลางเกิดความโกรธแค้น
ก็เลยพากันขี่รถตะเวนหากลุ่มคู่อริกลุ่มนั้น
จนกระทั่งมาถึงจุดเกิดเหตุเห็นหญิงสาวแล้วก็ผู้ชายเป็นคนขี่
มาด้วยกันอะสองคู่นี้คู่นี้เขามากันเห็นเอ้ย
ทำไมขี่รถเวสป้าสีตรงกันกับวัยรุ่นคู่กรณีที่เจอเมื่อกี้เลย
เลยตัดสินใจใช่แน่แล้วปลาระเบิดใส่ทันที
ทั้งที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่านั่นใช่คู่กรณีของตัวเองตัวจริงหรือเปล่า
ส่วนระเบิดขวดในดีชาวกัมพูชายอมรับว่าเขาทำขึ้นเองนะคะ
ไปซื้ออุปกรณ์บางส่วนมาจากทางออนไลน์
บรรจุดินปืนและอีกหลายรายการ

แล้วทั้งหมดเอามาจากอินเตอร์เน็ตเรียนรู้มาเองค่ะ
โอ้โห สรุปปลาผิดตัว
ตำรวจแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนเรื่องกลไกการทำระเบิด
แล้วถ้าเกิดว่ามันเข้าข่ายต่างๆอาจจะต้องมีโดนโดนคดีเพิ่มเข้าไปอีกค่ะ